คุณผู้ชมที่ดูข่าวทุกวันทุกวัน ณัฐพงศ์กับวราพรบอกว่าโรงพยาบาลเต็มโรงพยาบาลเต็มเข้าใจ

อาจจะนึกไม่ถึงว่ามันเต็มแบบไหนใช่ไหมฮะ

จริงนะครับ โอ้โห

โพสต์ภาพผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียง
คนไข้จำนวนมากแต่อยู่ในเต็นต์นะ
ไม่ได้อยู่ในอาคารของโรงพยาบาลนะ
ล้นออกมาข้างนอกโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
กรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมฮะ
ข้อความบอกว่าเสียงจากทีมแพทย์ออกซิเจนหมดแล้ว
ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลเราไม่ไหวแล้ว
ในคลิปจะเห็นว่ามีบุคลากรทางการแพทย์
บอกว่าพวกเราไม่ไหวแล้วเหนื่อยจริง

เพราะขณะนี้ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลแล้วครับ

ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเองก็บอกว่า
สาเหตุที่ต้องพาผู้ป่วยมาส่งโรงพยาบาลนี้
เนื่องจากติดต่อโรงพยาบาลแล้ว
และศูนย์นเรนทรเนี่ยก็แจ้งให้มาส่งได้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ต้องไปที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
อยากจะไปสอบถามข้อเท็จจริง
แต่ว่าไปได้คุยตอนแรกก่อนนะ
ได้คุยกับพี่รอปภแต่ได้คุยนิดเดียว

ที่น่าจะรู้สถานการณ์ของโรงพยาบาลนี้
ก็คือพี่วินจอยอรับจ้างไงฮะ
แล้วพี่วินเขาก็รู้จักหมอรู้จักพยาบาล

บุคลากรทางการแพทย์ที่นี่ทำงานหนักเหนื่อยมาก
เคยนะคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
บุคลากรทางการแพทย์เคยมาร้องไห้ระบายความในใจ

เอาลองคิดดูสินะฮะนะครับ
แต่พี่วินยืนยันนะว่าบุคลากรทางการแพทย์
ดูแลคนไข้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน

เจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ทางการแพทย์

ครับ เหนื่อยมากมีคนไข้ไปด่าเขาว่าข้าวปลาพอดีไม่ได้กินเลยก็น้อย
ร้องไห้นะครับ ลูกหลานผมก็ทำอยู่นี่ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่คนไข้เยอะไหมครับเยอะครับเยอะ
เข้ามาไม่เว้นวันเลยอะคนดีก็มีคนเร็วก็มีครับ
แล้วมีคนโดนด่าด้วยเหรอครับมีฮะใครส่วนมากจะเป็นพวกคนไข้เหรอ?
ญาติคนไข้ด่า แอบร้องไห้กันหลายคนเลยอะ
มีมาบ่นถึงเรื่องอะไรบ้างครับ คนไข้มาว่า
ผมเมื่อกี้มาผมเจอเคสหนึ่งไปบ้างเขาเขาน้อยใจ
เห็นภาพอย่างนี้แล้วก็ขอให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฉันเชื่อว่าทุกคนตระหนักรับรู้เลยนะคะว่าพวกท่านเหนื่อยแค่ไหนนะคะ